ดูเรื่องของสายสื่อสารโอ๊ยมันมีทั่วไทยจริง
เมื่อวานนี้ก็ไม่รู้ว่าสะพานลอยกับสายสื่อสารเสาไฟฟ้าอะไรเกิดก่อนกัน

นี่แหละครับอันตรายไม่ได้เด็กเล็กเท่านั้นเลย
โอ้โหลูกหลานของเราต้องเดินขึ้นลงสะพานผ่านสายไฟ
ซึ่งมีสายอะไรบ้างก็ไม่รู้พี่ต้น

เออนั่นแหละนี่ฮะสายสื่อสารระโยงระยางพาดทั้งบนทั้งล่างสะพาน
นะครับแล้วน้องนักเรียนก็ต้องใช้ข้ามถนนไปโรงเรียนทุกวัน
โอ้โหชาวบ้านเขาก็มีตรงนี้แล้วถ้าสักวันหนึ่งมันเกิดอะไรขึ้น
สามเนี่ยเอามาโพสต์ไว้บอกว่าอีกกี่สะพานกี่พื้นที่ที่สร้างกันและสุ่มเสี่ยง
ต่ออันตรายของประชาชนผู้ใช้งานพิกัดสะพานลอยนี้อยู่ที่ไหนรู้ป่ะ
ใครรู้บ้าง โรงหน้าโรงเรียนบ้านโนนสังตะบนโพนทองอำเภอศรีดา ที่ไหนฮะ
จังหวัดนครราชศรีมาครับ โอ้จะแก้ไขยังไงรีบแก้นะครับ
แล้วแก้เสร็จปั๊บก็ส่งมาให้ไทยรัฐทีวีออกข่าวให้นะฮะ
ใช่ครับน่าเป็นห่วงมาก